ดูประเด็นเรื่องของการทำโทษเด็กกันหน่อยนะคะก็เป็นที่วิภาควิจารณ์กันอยู่
สำหรับกรณีเด็กหญิงสมาธิสั้นคนหนึ่งอายุสิบสองปี
ถูกครูใช้ไม้เขาบอกว่ายาวประมาณแขนเนี่ยค่ะ
ตีเข้าไปที่หัวแล้วเลือดก็ไหลไม่หยุดเลยค่ะ
ตีหัวแตกอะค่ะแล้วบอกให้เด็กไปล้างหน้าเอาเอง
เด็กก็เลยไปหาครูอีกคนนึงครูอีกคนนึงก็ทำแผลให้เบื้องต้น
แต่ก็เห็นว่าเลือดไม่หยุดไหลสักทีสุดท้ายเลยต้องพาไปทำแผลที่โรงพยาบาล
กลายเป็นว่าน้องหัวแตกต้องเย็บสามเข็มเท่านั้นไม่พอ
ครูยังบอกน้องด้วยบอกว่าให้บอกว่าสะดุดขาตัวเองล้มหัวฟาดโต๊ะนะ
อ่าคือไม่ให้บอกผู้ปกครอง ไม่ให้บอกและทางโรงเรียนเองก็ไม่ได้โทรแจ้งผู้ปกครองด้วย
คนที่โทรแจ้งผู้ปกครองเป็นรุ่นน้องของแม่
ถึงได้รู้เรื่องรู้ราวกันนะคะแล้วทีนี้เนี่ยปรากฏว่า
พอแม่รู้เรื่องแม่ก็รับไม่ได้ค่ะ
เข้าใจแหละว่าลูกดื้อทำโทษลูกเนี่ยก็ได้เข้าใจ
แต่ไม่ใช่ทำแบบนี้ คุณแม่ก็คือนางสาวพิชยาพรจันสิงห์นะคะ
เพราะว่าน้องถูกคุณครูประจำชั้นเป็นผู้ชายนะ
น้องเรียนอยู่ปหกแล้วนะคะคุณครูอายุห้าสิบแปดปี
เอาไม้ตีหัวน้องจนหัวแตก
เพราะว่าขัดคำสั่งครูที่ไม่ให้ลุกจากที่นั่ง
ไปปรึกษาเรื่องงานที่คุณครูสั่งไว้ให้ทำ

โรงเรียนไม่แจ้งคุณแม่เลย

สะดุดขาตัวเองล้มหัวฟาดโต๊ะจนหัวแตก
จนกระทั่งกว่าแม่จะรู้เรื่องคือตอนเย็น
เพราะว่าลูกเนี่ยปั่นจักรยานกลับมาบ้าน

รุ่นน้องของแม่ที่แวะมาหาค่ะ
เห็นเข้าถึงได้โทรไปบอกแม่ว่า
ลูกหัวแตกเกิดอะไรขึ้นแม่ถึงได้รีบกลับมา
ให้ปิ่นไปถือไม้มา ไม้ใหญ่ประมาณเท่า แขนค่ะแล้วแล้วทีนี้เขาก็เอาตรงปลายมันมาตีหัวตรงนี้ แล้ว ครูเขาบอกให้หนูลงไปล้างเลือดออกแล้วหนูก็เลยเดินไปหาคุณครูสุคุณครูสุก็เลยเรียกคุที่หัวหนู ณครูอ๋อยให้มาทำแผลให้แล้วก็ ให้คุณให้คุณครูอ๋อยกับคุณครูกิฟต์อะ
พาหนูไปโรงพยาบาลจปรค่ะ
แล้วครูเขาก็บอกให้หนูบอกว่า ให้หนูบอกว่าสะดุดล้มหัวฟาด โต๊ะค่ะ
เนี่ยค่ะแม่บอกนะคะว่าจริงก่อนมาโรงพักเนี่ยแวะไปที่โรงเรียนก่อนด้วยนะ
แต่ไม่เจอทั้งครูประจำชั้นที่เป็นคู่กรณีแล้วก็ไม่เจอผู้อำนวยการโรงเรียนด้วย
ถามครูคนอื่นก็ไม่มีใครรู้เรื่องค่ะ
จนกระทั่งต่อมาเนี่ยครูประจำชั้นที่เป็นคู่กรณีโทรมา
คุณแม่บอกมาตกลงกันที่โรงพักสิคือบอกว่าไงรู้ไหมคะ

แต่ผู้อำนวยการโรงเรียนก็โทรมาขอโทษคุณแม่นะคะ

แม่บอกช้าเกินไปแม่ต้องการคำขอโทษ
และการรับผิดชอบต่อความรู้สึกของลูกสาวแม่

ล่าสุดค่ะช่วงเช้าวันนี้เองผู้สื่อข่าว
ก็เดินทางไปติดตามความคืบหน้าที่บ้านของเด็กหญิงผู้เสียหายอีกครั้ง
ครูประจำชั้นติดต่อแม่ของเด็กมาบอกว่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
และเบื้องต้นเสนอจะช่วยเหลือค่ารักษาและเงินเยียวยาส่วนหนึ่งนะคะ
แต่แม่เองเนี่ยยังไม่ได้มีการถอนแจ้งความเพราะอยากจะพูดคุยกับคุณครูก่อน
เธอได้พูดคุยกับลูกค่ะลูกก็บอกว่าไม่ได้โกรธครูและยังรักครู
อยากเรียนที่นี่ต่อเพราะว่าเป็นห่วงครูไม่อยากให้เสียชื่อเสียง
ตัวเธอเองฟังลูกแล้วก็โอ้โหสงสารลูกนะคะ
ยังไงก็ยังยึดลูกเป็นหลักอยากบอกครูว่าให้ควบคุมอารมณ์หน่อย
อย่าทำกับเด็กแบบนี้อีกนะคะ
จริงเก้าโมงเช้าวันนี้เนี่ยครูประจำชั้นที่เป็นคู่กรณีโทรมาหาคุณแม่นะคะ
บอกว่าจะมานัดพูดคุยกันพอผู้สื่อข่าวเรารู้เรื่องก็ไปดักรอที่บ้านนะคะ
ปรากฏว่าไม่เจอแต่มีฟอร์จูเนอร์สีขาวคันหนึ่งขับมาจอดที่บ้าน
มีผู้ชายกับผู้หญิงนั่งมาสองคน
ผู้ชายลงจากรถมาแล้วก็พาตัวแม่ของน้องขึ้นรถไป
จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้ยังติดต่อแม่ไม่ได้เลยนะคะ
ไม่รู้ว่าแม่ไปไหน คือผู้สื่อข่าวพยายามต่อสายแต่ยังติดต่อไม่ได้นะ
ไม่รับโทรศัพท์ค่ะตอนแรกบอกว่าจะพาไปสพเมืองนครนายก
เราก็ตามไปที่สพนะก็ไม่เจอ
ตอนนี้ติดต่อคุณแม่ไม่ได้นะคะแล้วก็จริงเนี่ยน้องบอกด้วยว่า

เพื่อนคนอื่นก็เคยโดนตีเพื่อนคนอื่นเคยโดนตบหน้าด้วย
เรื่องใหญ่นะคะต้องติดตามตัวมาแล้วก็ตรวจสอบกันให้ชัดเจนด้วยนะ

คืออย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดแล้วก็ใช้ ความรุนแรงไม่ได้นะคะอืม